ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาที่เรื่องของขโมยขโจนกันบ้าง
ต้องเล่าให้ฟังกันเป็นประจำนะคุณผู้ชมเพราะหนุ่มคนนี้เขาช้ำใจมากเลยค่ะ

ที่จอดทิ้งไว้ถูกคนร้ายขโมย

คุณจักรินเนียนทศาสตร์นะคะ
อายุยี่สิบปีค่ะคนนี้เนี่ยค่ะผู้เสียหายที่รถมอเตอร์ไซค์เขาหายไป
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยนะคะ
จอดเอาไว้หมายเลขทะเบียนนะแปดกไก่นสองสี่สามเจ็ดกรุงเทพ
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีคือบอกพิกัดแบบละเอียดยิบว่าจอดตรงนี้แน่นอน
เพราะเขาจอดไว้แล้วเข้าไปทำงานภายในร้าน
ตัวเขาก็เดินออกมาหน้าร้านครับปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซคันดังกล่าวที่เขาจอดไว้หน้าร้านเนี่ย
หายไปเรียบร้อยแล้ว หายไปแล้วค่ะจอดไว้ตรงเนี้ยคุณ หายไปนะ
ก็เลยได้ไปการตรวจขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ร้าน
กล้องวงจรปิดของหมู่บ้านแถวนั้นดูนะคะก็พบแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุนะคะมากันสองคนนะคะ
สังเกตนะมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่คือผู้ก่อเหตุสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะคะ
ไม่ทราบทะเบียนด้วยนะเพราะมันไกลมากก็ขับรถเนี่ยวนมาตรงทางเข้าหมู่บ้าน
ด้านข้างร้านสะดวกซื้อก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะลงจากรถและเดินมาเข็นรถของเขาออกไปค่ะคุณ
แล้วใช้วิธีการเหมือนแบบ ขับยันหลบหนีออกไปคุณนึกการขับยันออกไหม
เขาก็เลยนำภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยเดินทางเข้าไปพบตำรวจเลย
พบกับสารวัตรสอบสวนที่สพคลองหลวง
เพื่อจะให้ช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุหน่อย
เพราะว่าทางผู้เสียหายเองเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับผู้ก่อเหตุมาลงโทษได้โดยเร็ว

คือมอเตอร์ไซค์หายเนี่ยมันมีทุกวันเลยนะใช่

มันมีเรื่องแบบนี้ที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังบ่อยมาก
บางครั้งก็จับได้บางครั้งก็จับไม่ได้

แต่ยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแล้วกันนะคะ

อาจจะนำจับกับผู้ก่อเหตุได้
จะได้ไม่ไปก่อเหตุซ้ำแบบนี้ที่อื่นอีก
คือกล้องวงจรปิดในหลายจุด

ใช่ค่ะแต่ก็หลายกรณีนะคะที่ตำรวจก็จับได้

ว่าจะเป็นกรณีนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ